ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าหลังจากที่ขบวนรถไฟนั้น
ชนเข้ากับรถบรรทุกวัวที่จังหวัดเพชรชบุรี
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ตู้รถไฟหรือว่าตู้โดยสารรถไฟนั้นเสียหายจำนวนหนึ่ง
รางรถไฟเสียหายมีทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นั้นพบเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ย่ามของพระภิกษุที่มรณภาพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในขณะที่การซ่อมแซมรางรถไฟที่เสียหายนั้นตอนนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับ
หลังจากใช้เวลานานประมาณ แปด ชั่วโมง
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากที่เกิดเหตุครับ
การรถไฟก็เริ่มปล่อยขบวนรถไฟ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกวัวค่ะ
พุ่งชนรถไฟจนต้องมีการปิดซ่อมเส้นทางค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะต้องให้ฝ่ายโยธาธิการเข้ามาตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ขบวนรถไฟที่ สามสิบห้า กรุงเทพหาดใหญ่บัตเตอร์เวิร์ธนะคะ
เป็นขบวนแรกค่ะที่วิ่งออกจากสถานีรถไฟเพชรบุรีมุ่งหน้าล่องใต้
ผ่านบริเวณทางตัดรถไฟถนนเพชรบุรีหาดเจ้าสำรานอำเภอเมือง
เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุรถบรรทุกวัวพุ่งฝ่าแผงกั้นทางรถไฟ
ชนกับขบวนรถไฟสายสองห้าห้าธนบุรีหลังสวน
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บ สามสิบหก คน และเสียชีวิต สาม คน

หลังเจ้าหน้าที่ใช้หัวรถจากกู้แล้วก็เคลื่อนย้ายตู้โดยสาร
ขบวนรถไฟที่เสียหายเพื่อเปิดเส้นทางและซ่อมแซมรางรถไฟ
รวมระยะเวลาในการซ่อมแซมรางรถไฟทั้งหมด แปด ชั่วโมง
แต่ก็ยังคงให้วิ่งได้ในระดับความเร็วต่ำที่ระดับห้าค่ะ
เพื่อรอการประเมินจากฝ่ายโยธาธิการ
ที่จะเข้ามาตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ขณะนี้เบื้องต้นนะครับเราต้องดำเนินการคือ
หนึ่งเอารถที่กีดขวางเนี่ยออกจากลางก่อนนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายโยธาจะมาสำรวจความเสียหายของรางนะครับว่า

ขณะนี้ถ้าจะเห็นหน้างานเนี่ยก็จะมีการทำงานคู่ขนานไป
คือหนึ่งบริเวณที่ไม่มีส่วนกีดขวางของตัวรถที่อยู่บนรางเนี่ยนะครับ
ฝ่ายโยธาก็เริ่มดำเนินการที่เข้าเกลียทางนะครับ
เริ่มที่จะเปลี่ยนหมอนนะครับแล้วก็เช็คความเสียหายของสภาพรางนะครับ
ว่าปลอดภัยต่อการเดินรถหรือไม่อย่างไรนะครับ
ซึ่งเราจะพยายามนะครับว่าก่อนตะวันตกดินเนี่ย
ก็พยายามจะเคลียร์ในเรื่องของรถกีดขวางให้เสร็จในเบื้องต้นก่อนนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะก็เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะ
ขณะที่รถไฟขบวนสองห้าห้าออกจากสถานีเพชรบุรี
มุ่งหน้าสถานีหลังสวนจังหวัดชุมพร
เมื่อถึงที่เกิดเหตุค่ะหัวรถจักรแล้วก็ขบวนรถไฟ
ได้ผ่านจุดกั้นรถไฟไปเกือบครึ่งขบวนแล้วนะคะ
รถบรรทุกสิบล้อที่มีนายเล็กยอดโมกเป็นคนขับ
และนายสมชายอาคัมนั่งมาคู่กัน
จะเข้าไปมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ
โดยขับมาด้วยความเร็วสูงก่อนที่จะหักหลบ
รถที่จอดติดขบวนรถไฟมาทางด้านขวา
แล้วพุ่งชนรถตู้รถไฟนะคะ
บริเวณตู้ที่เจ็ดถึงแปดอย่างเต็มแรง

ทำให้ตู้รถไฟที่ หกถึงเก้า ตกรางพลิกคว่ำ
และมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว
เบื้องต้นนะคะตำรวจภูทรเมืองเพชรบุรีคาดว่า
เกิดจากระบบเบรกขัดข้องค่ะ
เนื่องจากว่าพบว่ามีการหักหลบรถที่จอดติดขบวนรถไฟมาทางด้านขวา

โดยที่ไม่มีร่องรอยการเบรก
อย่างไรก็ตามนะคะก็จะต้องมีการตรวจหาสาเหตุ
อย่างละเอียดต่อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ตำรวจภูทรเมืองเพชรบุรีก็ได้ให้สื่อมวลชนนะคะ

หลังจากที่มีการพบเงินสดกว่า เก้าแสนบาท
แล้วก็เงินในบัญชีอีกสองแสนกว่านะคะ

ซึ่งเป็นพระลูกวัดเขาเขียว
หรือว่าวัดดอนยิงหมีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ

แล้วก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

เจ้าอาวาสวัดเขาเขียวที่ร่วมเดินทางมาด้วย

เป็นเงินที่พระยืนเก็บมาตั้งแต่เริ่มบวช
และไม่รู้ว่านำมาด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะแจ้งให้กับครอบครัวของพระยืนทราบต่อไปค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
การรถไฟก็จะมีการแจ้งนะคะให้ทางครอบครัวของผู้เสียหาย

เพื่อที่จะมีการเยียวยาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไปค่ะดาริน หอวัฒนกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจาก